ที่พัทธลุงเงิน ยี่สิบ บาทเป็นเหตุให้ผู้ชายอายุ ยี่สิบหก ปีแทงเพื่อนตายเลยนะฮะ
ถูกแทงเสียชีวิตหน้าบ้านครับที่ควนขนุนพัทธลุง
สภาพศพถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมนะครับที่หน้าอกด้านซ้ายแผ่นหลัง
แล้วก็ตามลำตัวถูกฟันอีกกว่าสิบแผลนะคุณผู้ชม
พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะครับล้มอยู่หน้าบ้านมีร่องรอยการต่อสู้
มีรองเท้าสร้อยพระของผู้ตายนะครับแล้วก็ธนบัตรยี่สิบบาท
ตกอยู่ใกล้กับรถเหตุเกิดเมื่อวานนี้ ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อสิทธิชัยหนูจันทร์
หรือว่าเคอายุยี่สิบหกปีเป็นเพื่อนของผู้ตายหลังก่อเหตุไปมอบตัวกับ
นายบุญเสริมพันฤทธิ์ดำเอาเขาเป็นใครอะเขาเป็นอดีตผู้คุมเรือนจำแห่งหนึ่งครับ
คือผู้ก่อเหตุสารภาพกับนายบุญเสริมบอกว่าแทงเพื่อนตายครับนะครับ
แล้วก็ตำรวจจะคุมตัวไปสอบสวน วันนี้เนี่ยตำรวจนะครับ
พานายสิทธิชัยไปชี้จุดนะครับประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าตัวยอมรับนะว่าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนเรียนตั้งแต่ปฐมนะครับ
ก่อนเกิดเหตุไปรับผู้ตายจากบ้านไปถึงร้านค้าเฮ้ยขอเงินยี่สิบดิเอามาหุ้นกันซื้อเหล้า
แต่ผู้ตายไม่ยอมให้ก็มีปากเสียงกันเขาอ้างว่าผู้ตายชักมีดออกมาแล้วเกิดการยื้อแย่ง
จนสุดท้ายเขาคว้ามีดได้ก็เลยกระหน่ำแทงผู้เสียชีวิตครับ
นายเสรีพ่อของผู้ตายก็ไปรับศพนะครับมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ก็เล่าบอกว่าจริงทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันนะ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีลูกคนเดียวแต่ก็พร้อมให้อภัย
อยากจะให้มาขอเข้ามาศพกันซะแล้วก็อโหสิต่อกรรม

ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุจะลงมือคนเดียวและไม่เชื่อว่ามันมาจาก เงินยี่สิบ บาทครับ อันนี้ ยอมรับว่า เออล้านเป็นคนที่เสพยา อันนี้ยอมรับว่าเออล้านเป็นคนที่เสพยาแล้วคนที่ว่ามาห้าคือเขาก็เสพยา แล้วอาจจะเกี่ยวพันคือเรื่องยาเสพติด แล้วจะไม่มีคนเดียวที่ว่าไปทำแบบนั้นคนคนเดียวอารมณ์ถึงทำแบบนั้นได้มันต้องใช้อารมณ์มากนะ มันต้องโกรธแค้นกันมาอย่างมากที่ว่าใช้แบบนั้น
ติดไปตั้มแบบนั้น แต่อันนี้มั่นใจเลยว่า ไม่ใช่คนคนเดียวที่ทำ
เอามาฟังญาติฝั่งผู้ก่อเหตุบ้างแม่ของผู้ก่อเหตุนะบอกว่า
ปกติลูกชายนะฮะก็อยู่บ้านไม่ได้ทำงานอะไรเพราะขาพิการ
ปีก่อนขับรถชนเสาไฟฟ้าต้องใส่ขาเทียม
เมื่อวานลูกชายก็มาขอเงินยี่สิบบาทบอกจะเอาไปซื้อเหล้าแหละ
ยอมรับคือจริงคุณผู้ชมนะทั้งฝ่ายผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุ
ยอมรับว่าทั้งคู่เนี่ยนะฮะทั้งผู้ตายกับผู้ก่อเหตุ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะนะครับในฐานะแม่ของผู้ก่อเหตุ
ก็อยากจะขอโทษไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยครับ ก็ว่า เตี้ยงกันบาทเรื่องเบี้ยยี่สิบบาท
ทว่าอุ่นเจอเล่ากัน เออก็มันว่ายี่สิบบาทนั่นของมันเมียให้ไป ก็เมียให้ไปจริงอะเมียยืนให้ตรงเนี้ยเมียก็ตูดก็กันนะก็ตูดกันไม่ไม่ใจว่าเราคนกุนเต้าเราไม่ได้รู้เรื่องเลยนะลูกนะเมียไม่ได้รู้เรื่องเลยแต่ก็ไปกันปั่นปลื้อกับเมียไม่ใจรู้นี่ไม่ใจเอ็น ตำรวจแจ้งข้อหานายสิทธิชัยฆ่าผู้อื่นนะครับ
แล้วก็คุมตัวไปที่สพควนขนุนเตรียมส่ง
ฝากขังกับศาลพัทธลุงวันพรุ่งนี้ครับ ค่ะ